ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าย้อนไปดูความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงกลางวันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน

แล้วก็นอนพักค้างคืนอยู่นะครับ
วันนี้ก็มีกิจกรรมกันตั้งแต่เช้านะครับ

การยื่นยติเพื่อตั้งคณะกรรมธิการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งวันนี้เปิดประชุมวันแรกนะครับ

ขอตั้งหรือไม่ขอตั้งกันอย่างไรแต่ว่า
มาขอยื่นหนังสือคัดค้านเอาไว้ก่อนนะฮะ

แยกย้ายกันนะครับนาง

สสจังหวัดนครปฐมกับนายนัทพงศ์
เรืองปัญญาวุฒิสสพักก้าวไกลเนี่ย

อำนวยความสะดวกต่างให้กับผู้ชุมนุมที่นี่

ตะโกนต่อว่ากันเล็กน้อย

สถานการณ์ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะเกิดการกระทบกระทั่ง

ทำลายชาติประเทศนะ ขายชาติ นักแผ่นดิน

ผู้ชุมนุมสปวสเขายืนยันว่าเขาก็ขออนุญาตไว้ถูกต้อง
ประธานสภาผู้แทนรัษฎร แล้วก็นายแทนคุณจิตอิสระ ซึ่งเป็นเลขานุการคณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนรัษฎรก็คือ
หลีกภัยนะครับ วันนี้เป็นตัวแทนมารับมอบหนังสือของกลุ่มสปปสนะฮะ แล้วก็ได้บอกว่าหลังจากนี้จะนำข้อเรียกร้องของประชาชนกลุ่มนี้ ไปให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาตามระเบียบของราชการนะครับ
ยืนยันว่าสภาเป็นสถาบันที่พยายามจะหาทางออกให้กับประเทศในช่วงเวลานี้
ขณะที่ นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนะครับบอกว่าทางกลุ่ม
ไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูลหมวดพระมหากษัตริย์แม้แต่มาตราเดียว
ผู้ที่มีเจตนาต้องการล้มล้างสถาบันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้นักการเมืองออกมาแสดงบทบาทในการปกป้องสถาบันด้วย
และต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยวันที่ห้าธันวาคมนี้จะนัดรวมพลของกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนการที่กรทมมาคอยดูแลอำนวยความสะดวก ยืนยันว่าไม่ใช่การลำเอียงนะฮะ
เพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยขออนุญาตทำหนังสือในการขอมาชุมนุมเนี่ยถูกต้องเรียบร้อย
มีน้ำมีไฟมีห้องน้ำแต่ม็อบ เห็นต่างมาไม่บริการอะไรแถมปิดไฟเพราะว่าเราทำถูกกฎหมาย เราไม่ได้มาส่งเดช
เราขออนุญาต เราขออนุญาตตามกฎหมายมีหลักฐานที่โรงพักเมื่อขออนุญาตตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญก็ต้องเอื้ออำนวยประโยชน์ แต่ไอ้ที่ไม่ได้รับความเอื้ออำนวยประโยชน์ก็เพราะไม่ทำตามกฎหมาย ไม่ได้ขออนุญาต
ไม่งั้นเดี๋ยวหลายคนจะเอาภาพนี้มาเป็นประเด็นโจมตีรัฐบาลโจมตีกทมซึ่งข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่กทมเขาก็ทำตามกฎหมาย
พื้นที่เอาเป็นว่าจนถึงขณะนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ นะคะ